ส่วนข่าวต่อไปผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขานั่งเล่นมือถืออยู่ในสนามเด็กเล่น
ค่ะ แล้วก็พักเดียวนะมีกลุ่มวัยรุ่นเดินเข้ามาถามว่า
ใครจะแทงพี่กู จากนั้นหายไปแป๊บหนึ่งครับ อ้าว
แล้วคราวนี้กลับมาไม่ได้กลับมาคนเดียวแล้วกลับมาหลายคนเลย
แล้วรุมยำสน่วมเลยฮะแม่ของคนที่ถูกรุมยำเนี่ยนะครับ
โพสต์ตามหาคนร้ายฮะ อ้าวไปดูนะครับโพสต์นี้โอ้โหดูหน้า
โอ้โหเละเลย ค่ะ อ่า ตา ตาขวาน่าจะปิดนะครับ โพสต์นี้ถูกแชร์ผ่าน เฟซบุ๊ก ชื่อว่า
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมประมาณ สี่ทุ่ม
ลูกชายนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่กับเพื่อนในสนามเด็กเล่น

ใครจะแทงพี่กูนะฮะ
แล้วก็ยกพวกมาทำร้ายโดยไม่ทราบสาเหตุ

ลูกชายในสภาพตาปิดแบบนั้นแหละฮะ
ปากฉีกด้วยโอ้โหนี่นี่นี่ดูสิฮะ
ทีมข่าวลงพื้นที่นะครับไปตรวจสอบข้อที่จริง

สามารถที่ที่สนามเด็กเล่นนะฮะ

วิ่งหนีอะไรมาออกมาไม่รู้นะครับ
คาดว่าน่าจะเป็นสามในสี่ของกลุ่มวัยรุ่น

ส่วนอีกคนเนี่ยน่าจะนอนแมพอยู่ในจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
สอบถามในเอในเอนามสมมุตินะครับ

แล้วก็มีวัยรุ่นนะครับประมาณสิบคนเดินเข้ามาหา
แล้วก็ถามว่าใครจะล่อพี่กู
หมายถึงใครจะแทงพี่ของเขานั่นแหละฮะ นายเอบอกเปล่าผมไม่รู้เรื่อง
แล้ววัยรุ่นกลุ่มนั้นนะครับก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
แต่ก็กลับมาอีกรอบหนึ่งคราวนี้นะตรงเข้ามาทำร้ายนะครับ
ทำร้ายน้องเอกับเพื่อนแบบไม่ทันตั้งตัวเลย
น้องเอเนี่ยโดนเตะเข้าที่ใบหน้าหลายครั้งจนตาบวมปูดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปนี่
โทรศัพท์ตกแตกหน้าจอละเอียดจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นก็หนีไปครับ
เรื่องต้นนะครับแม่พาน้องเอไปแจ้งความแล้วล่ะ
ที่สพดอนหัวล่อแล้วเอาเรื่องไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย
อยากจะให้พลเมืองดีใครเห็นเหตุการณ์ช่วยแจ้งเบาะแสของคนร้ายสักหน่อยนะครับ
เพื่อจะเอาตัวมาดำเนินคดีฮะเนี่ยครับบอกทำกับลูกเธอขนาดนี้ได้ยังไงฮะ